คดีที่จังหวัดภูเก็ตเป็นคดีที่เราเกาะติดกันมาหลายวัน
เป็นคดีใหญ่เลยหลายคนให้ความสนใจมาก

โดยเฉพาะบรรยากาศเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของไทย
วันนี้ตำรวจได้แถลงการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา

ดูภาพการทำแผนก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยวันนี้ตำรวจพาไปทำแผนในจุดเกิดเหตุ
น้ำตกโตนอ่าวยนที่จังหวัดภูเก็ต
ผู้ต้องหาชื่อว่านายธีรวัตรท่อทิพย์อายุยี่สิบเจ็ดปี
หรือว่าบังหลีเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละนะครับ
ทำแผนเนี่ยมีอยู่สามจุดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดที่ห่างจากทางขึ้น
น้ำตกโตนอ่าวยนไปเจ็ดร้อยเมตร
จุดแรกเป็นจุดที่บังหลีขี่จักรยานยนต์มาจอดที่ป้ายที่น้ำตก
แล้วนี่ฮะ ตรงนี้เนี่ยผู้ต้องหาคือเสื้อสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่องเที่ยวผู้หญิงคนหนึ่งตอนนั้นกำลังล้างเนื้อล้างตัวอยู่ที่น้ำตกตรงนี้
ตรงที่ไปเจอศพเมื่อสามวันก่อนนะครับ แล้วก็บอกว่าเข้าไปเนี่ย
รัดคอเขาเลยหวังจะชิงทรัพย์เขาแต่มีการต่อสู้ขัดขืน
ก็เลยมีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงตรงนี้บังหลีเนี่ยตามภาพเนี่ยนะ
ทุกผู้ชมครับที่ตำรวจใช้เจ้าหน้าที่เป็นตัวแทนของผู้ตายนะฮะ
นายบังหลีเนี่ยฮะเสื้อสีเหลืองเนี่ยนี่ผู้ต้องหาพามาทำแผนเนี่ยนะฮะ
อ้างว่าตอนนั้นก็เลยรัดคอของผู้ตายไปทางด้านหลังแบบนี้
ค่ะเขาบอกว่าใช้แขนแบบรัด ใช่ครับ จนผู้ตายเนี่ยแน่นิ่งไป ค่ะ
จนนางสาวนิโคแน่นิ่งไปนะแล้วนายธิรวัตรบอกว่าก็ได้
เอาผ้าใบเนี่ยมาคลุม พอเขาแน่นิ่งแล้วก็คว่ำหน้าไปกับน้ำตกตรงนี้เนี่ย
เอาผ้าใบมาคลุมแล้วก็เอาหินมาทับอีกชั้นหนึ่งค่ะนี่นะฮะ
ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีภาพตอนที่ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า
พอกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเสร็จก็ไปเอาผ้าใบมาคลุมศพอืม
นี่นะฮะนี่เป็นเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยนะครับ
ส่วนตัวผู้ต้องหาเนี่ยนี่ฮะเสื้อสีเหลืองเกงขาสั้นสีดำเนี่ย
นี่เป็นช่วงที่เขาบอกเขาเดินไปเอาผ้าใบแถวนั้นมาคลุม นะฮะ พ
เอาผ้าใบมาคลุมเสร็จก็ไปรื้อค้นทรัพย์สินในกระเป๋าเป้
ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นะฮะ คือแล้วได้เงินไปแค่สามร้อย ค่ะ
บาทเท่านั้นเองค่ะ นะแต่ว่าได้เงินไปแล้วจะเอาไปทำอะไรยังไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวรอฟังแถลงรายละเอียดจากทางพบตรนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เราให้ดูภาพตอนทำแผนก่อนนี่นะฮะ ซึ่งพฤติกรรมของผู้ต้องหาต้องถือว่า
โอ้โหโหดเยี่ยมแล้วก็อุกอาจมาก โดยที่ไม่ได้คำนึงเลยว่า ใช่ค่ะ
มันจะส่งผลกระทบมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะบรรยากาศการท่องเที่ยวของไทย
ในช่วงเวลานี้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นชาวต่างชาติด้วยใช่ค่ะ
คือต่อให้เป็นคนไทยก็ไม่ควรทำอย่างนี้ คือจะเป็นใครก็ทำแบบนี้ไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ
คือบอกว่าเข้ามาเนี่ยขึ้นมาเพื่อจะมาหาพวกผลไม้ป่าอืม
หาของป่าในพื้นที่น้ำตกตรงเนี้ย แต่ยังไม่ได้อะไร ค่ะ
เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพอดี ก็เลยตั้งใจเลยว่าจะชิงทรัพย์เขา เข้า
ไปรัดคอเขานะครับอ่าเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ

มา เอาพลิกเลยเอาม้วนเลยเลย คว่ำเลยหายเลยไอ้ไอ้
ตอนตอนนั้นนะครับคือ ไม่ไม่ไม่ได้

ใช่ไหม อ่าโอเค คนขอเข้า
ไป เขาหนีไปครับ

ความเหนื่อย ความครับ

ครับ หัวหัวหัวจะไม่ไม่นำนิดนึงนะ อ่าทีนี้นี่เดินมาเอาผ้าที่ดำครับใช่ไหม แต่ทำได้ก็ทำไปตามปกติ
นี่ฮะหลังจากนั้นก็รื้อค้นหาทรัพย์สินก็ได้เงินจากกระเป๋าเป้ของทาง นักท่องเที่ยวที่ทำร้ายเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หลบหนีไป
ค่ะก็คือไปขี่จักรยานยนต์เนี่ยฮะขี่จักรยานกระเป๋าเป้ใบนั้นนะฮะที่เอามาทำแผนเนี่ยนะครับ
ที่ตำรวจหามาทำแผนเนี่ย ขี่จักรยานยนต์ก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ
เขาบอกใช้ชีวิตตามปกติจริงนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก่อนที่ตำรวจจะไปควบคุมตัวได้วันนี้ทำแผนเสร็จตำรวจพาไปที่สพวิชิตนะครับ
จากนั้นก็ดำเนินการส่งฟ้องฝากขังที่ศาลจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะพาไปฝากขังวันพรุ่งนี้นะฮะ
วันนี้คุมตัวอยู่ที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาที่สพวิชิตที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขก็จริงบินลงไปภูเก็ตตั้งแต่วันที่หกสิงหาคมเลย
เพื่อนำทีมสืบสวนด้วยตัวเองวันนี้แถลงข่าวด้วยตัวเองนะคะ
ถึงเรื่องของการจับตัวผู้ต้องหาเพราะว่าก็มีคนถามอะค่ะว่า
แพ้หรือเปล่าสืบสวนสอบสวนอะไรยังไงตกลงใช่ไหม
มีการแถลงผลการจับกลุ่มในธีรวัตรท่อทิพย์นะคะหรือว่าบังหลีวัยยี่สิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาฆ่านักท่องเที่ยวชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นนักท่องเที่ยวโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ
ตำรวจบอกว่าคือได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เลยไปนำตัวมาจากที่พักซึ่งบ้านพักเขาอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุด้วย
ครับตอนแรกเนี่ยนำตัวมาสอบปากคำก็ปฏิเสธนะแต่
ตำรวจบอกมีพิรุษให้การไม่ตรงข้อเท็จจริงหลายอย่าง
สุดท้ายแล้วเจ้าตัวยอมรับสารภาพเองว่าเป็นคนฆ่านักท่องเที่ยวนะคะ
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าทุกอย่างทุกคำให้การ
มันสอดคล้องกันกับภาพกล้องวงจรปิดพยานหลักฐานต่าง
รวมถึงบาดแผลตามร่างกายของบังหลีเอง
ที่มันมีบาดแผลใหม่ที่เกิดขึ้นบนร่างกาย
ในระยะเวลาประมาณสี่ถึงห้าวันนะคะ
ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ขอสารจังหวัดภูเก็ตออกหมายจับนายธีรวัตร
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นและชิงทรัพย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งบังหลีก็รับสารภาพตลอดทุกข้อเก่าหา
เมื่อสักครู่จะมีภาพที่เป็นภาพรอยแผลต่าง

เปรียบเทียบกับระยะเวลาการที่เจอศพผู้ต้องหาแล้วเนี่ย

เป็นระยะเวลาเดียวกัน
เพราะว่าพบศพผู้ต้องหาเนี่ยคือวันที่ห้า
แต่ว่าจากผลการชนะสูตรศพเบื้องต้นก็คือผู้

แล้วก็จากผลการชนะสูตรเบื้องต้นก็คือ

ตำรวจไม่ได้นำตัวบังหลีมาแถลงข่าวแบบตั้งโต๊ะด้วยนะคะ

แล้วก็ขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งก็มีภรรยาของบังหลีเองแล้วก็ทนายความร่วมรับฟังอยู่ด้วยนะคะ
โดยบังหลีเนี่ยเล่าเหตุการณ์เป็นภาษาใต้นะคะ
เขาก็บอกว่าเขาขึ้นไปบนน้ำตกจะไปหาของป่า
ไม่เจอต้นไม้ก็เลยเดินกลับลงมาเจอผู้ตายเปลือยกายท่อนล่างอยู่ริมลำทาน
ด้านข้างมีกระเป๋าเป้สีดำก็หวังว่าผู้ตายคงจะพกทรัพย์สินมาเยอะ

เขาจะไปหากล้วยไม้ป่าใช่ไหม
แต่ไม่เจอพวกต้นมงต้นไม้พันไม้ที่ต้องการเลยของป่งของป่าที่ต้องการไม่เจอเลย
ไม่เจอค่ะก็เลยเดินกลับลงมาแล้วบังเอิญมาเจอนักท่องเที่ยวรายนี้พอดีเห็น
เขาอ้างนะคะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเปลือยท่อนล่างอยู่แล้วก็เห็นกระเป๋าเป้วางอยู่
ก็เลยเกิดอยากจะชิงทรัพย์ขึ้นมาเพราะคิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะมีเงินเยอะ ครับ
ไปรัดคอผู้ตายจากด้านหลังแต่ผู้ตายขัดขืน
ก็เลยเกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงตกลงไปในน้ำ
แล้วก็เป็นอย่างที่เมื่อสักครู่นี้พาตัวไปทำแผนนะคะ
เขาบอกว่าพอผู้ตายเสียชีวิตเนี่ยเขาก็เอาผ้ามาปิดคลุมเอาก้อนหินทับ
รื้อกระเป๋าได้เงินมาสามร้อยบาทโยนรองเท้าผู้ตายทิ้งไปในป่าข้างทาง
ลงจากน้ำตกเอาเงินที่ได้มาแวะซื้อน้ำส้มนะคะ
แวะซื้อน้ำส้มดื่มสามสิบบาทน้ำแข็งอีกสิบบาทครับ
กลับไปที่บ้านก่อนกลับแวะไปขนำของเพื่อนเจอเพื่อน
เอาเงินที่เหลืออีกสองร้อยหกสิบบาทไปซื้อกัญชากับบุหรี่มาเสพค่ะ
กับเพื่อนแล้วค่อยขี่กลับมาบ้านพักแล้วใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

หนังเปลือยกายตอนหลังอยู่ริมทาง
ซึ่งด้านข้างมีกระเป๋าเป้ลูกนึงสีดำ
ผมหวังว่ามีทรัพย์สินอยู่ในกระเป๋าเป้
เลยเข้าไปรัดคอผู้ตายจากด้านหลัง
ผู้ตายขัดขืนดิ้น

ผู้ตายขัดขืน

กอดรัดกอดเวียงกันจนว่าตกลงไปในน้ำทั้งสอง

จากนั้นได้เอาผ้าใบมาปิดทับศพไว้
ได้เอา ได้หยิบหนังจากริมทาง

ของผู้ตาย
มีเงินสดอยู่ประมาณสามร้อยบาท

ก็ได้ หยิบใส่กระเป๋าของผม แต่ก็เดินลงมาหยิบรองเท้าของผู้ตายโยนทิ้งด้านข้างป่า
แต่ก็เดินลงมาจากน้ำตกอ่าวยน หลังจากนั้นผมได้ ไปที่ขนำของ
ซึ่งระหว่างทางผมได้แวะซื้อ น้ำส้ม แฟนต้าสามสิบบาท น้ำแข็งสิบบาท
ซึ่ง ได้ใช้เงินจากการ ปล้นครั้งนั้น หลังจากนั้นก็ได้ไปที่สนาม
ไปเจอเพื่อนฝูงเลยเอาเงินที่เหลืออีกสองร้อยหกสิบบาท
นี่เป็นคำให้การรับสารภาพของบังหลีผู้ต้องหานะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เปิดโอกาสให้นักข่าวได้สักถามค่ะ
ซึ่งทางบังหลีเองก็บอกว่า

แต่ก็ไม่ได้บอกให้แฟนของตัวเองหรือว่าคนอื่นรู้นะคะ
ช่วงสองวันหลังเกิดเหตุก็ยังใช้ชีวิตตามปกติออกไปรับจ้างตัดย่า
พยายามใช้ชีวิตตามปกติแต่ก็กลัวเหมือนกัน
ไม่รู้จะหนีไปไหนหรือจะซ่อนความลับนี้ยังไง ครับ
มีคนถามประเด็นเรื่องว่ามียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องไหม เออ
เขาตอบนะคะว่าตอนที่พบผู้ตายที่น้ำตก
ก็คือวันเกิดเหตุที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขาไม่ได้เสพยา
แต่ก่อนเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขาเสพ
ย้ำอีกครั้งว่าเขาเนี่ยป้องกันแค่ประสงค์ทรัพย์สินของผู้ตายเท่านั้น
เขาบอกเขาเดือดร้อนจากพิษโควิดสิบเก้าทำให้ตกงานมีรายได้น้อย
รับจ้างตัดย่าในอาทิตย์หนึ่งก็ได้เงินแค่หนึ่งพันบาท
เอาเงินมาก็เอาไปให้ภรรยาใช้จ่ายในครอบครัวหมดแล้ว
ชิงทรัพย์ไม่คิดว่าจะทำให้ผู้ตายเสียชีวิต
เขาบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้มีเจตนาฆ่า
อยากจะขอกราบขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอโอกาสคนไทยทั้งประเทศยกโทษให้ด้วย
สำนึกผิดแล้วกับสิ่งที่ทำลงไป

คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันส่งผลกระทบหนักหนาสาหัสมาก

ซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญในการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของไทย
หลีก็บอกว่าผมขอโทษคนไทยทั้งประเทศจริง
ผมไม่ได้ตั้งใจจะให้เหตุการณ์มันเกิดบานปลายขนาดนี้
ส่วนแผลที่ด้านข้างลำตัวที่เห็นเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีอยู่ก่อนแล้วด้วยส่วนหนึ่งครับ
แต่ตอนเกิดเหตุอาจจะไปถูกหินขูดเพิ่ม
เพราะแผลที่เอวเนี่ยภรรยาเนี่ยเคยเห็นตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุแล้ว
อะครับคือทั้งมือครับ
เที่ยวครับ กลัวครับพี่แต่ก็ต้องใช้ชีวิตตามกฎ
ปกติเพราะว่าก็ไม่รู้จะหนีไปไหน
หรือว่าจะปิดซ่อนความลับยังไง

จนกว่าตำรวจเขาจะมาตามเจอครับ
นี่ก็เป็นคำพูดของบังหลีที่อยู่

ว่าบังหลีหรือนายธีรวัตรคนนี้เนี่ยเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสพฉลองจังหวัดภูเก็ต
ควบคุมตัวก็คือจับนะคะวันที่ห้าตุลาคมปีที่แล้วค่ะ
ในความผิดครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเม็ดแอมเฟตามีนหรือว่าไอซ์นะคะ
ผิดกฎหมายก็สารพิพากษาจำคุกไปเก้าเดือนปรับหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
นี่เขาอยู่ระหว่างรอลงอาญาสองปีนะคะแล้วก็คุมความประพฤติหนึ่งปีค่ะ
คือนายบังหลีเนี่ยบอกว่าเดือดร้อนจากพิษโควิด สิบเก้า ตกงานรายได้น้อย ใช่ค่ะ
รับจ้างเขาเนี่ยตัดย่าอาทิตย์หนึ่งได้เงินแค่พันบาท
แต่พอคุณทำร้ายเขาแล้วไปรื้อค้นทรัพย์สินของเขาเนี่ยได้เงินไปสามร้อยค่ะ
คือถ้าไม่นับว่าไปซื้อนงซื้อน้ำอะไรดื่มเนี่ยนะเหลือสองร้อยหกสิบเนี่ย
ไปซื้อ กัญชามาเสพ กัญชา อืม คือคุณไม่ได้เอาไปใช่ไหม
ไม่ได้เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือจุนเจือครอบครัวอย่างที่คุณพูด
แต่ว่าทำถึงขนาดนี้ใช่ไหมฮะซึ่งความจริงแล้วเนี่ย
จะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติคุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้
แล้วไปเจอผู้หญิงที่เขาไม่มีทางจะต่อสู้อะไรคุณได้เลย
อย่างแผลนี่บอกว่าอาจจะถูกหินครูดเอาโขดหิน
แสดงว่าเขาแทบไม่ได้สู้ทำร้ายอะไรคุณไม่ได้เลยอยู่แล้ว ค่ะ
แค่บอกเขาเนี่ยเขาก็รีบให้เงินให้ทรัพย์สิน
แล้วใครจะไปอยากถูกทำร้ายจนตายแบบนี้นะฮะใช่ไหมฮะ
ไปเจอกลางป่ากลางน้ำตกอย่างเงี้ยอืมแค่นี้เขาก็กลัวแล้วใช่ไหม
ถ้าคุณบอกแค่ต้องการจะเอาเงินไม่ได้หวังจะฆ่าเขาถึงตายเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับคดีนี้เนี่ยตำรวจเนี่ย
หลังจากไปพบศพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติท่านนี้
เมื่อช่วงบ่ายวันที่ห้าสิงหาคม
ตำรวจก็ไล่สืบสวนนะครับก็เริ่มต้นจากดูเรื่องของผู้ตายก่อน
ก็คือคุณนิโคเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวสวิสเตอร์แลนด์นะฮะอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
เข้าไทยตั้งแต่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของวัคทรงวัคซีนหรือว่าเชื้อโควิด
ยังไปไหนไม่ได้นะฮะคือวันที่มาถึงสิบสามกรกฎาคมเนี่ย
ถึงสิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีมาคนเดียวนะครับ
กรกฎาคมเธอเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแห่งแรกนะฮะ
แล้วตอนเที่ยงนั่งรถแท็กซี่ไปตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
ตอนบ่ายครึ่งไปพักที่โรงแรมที่อ่าวนางที่กระบี่
จากนั้นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมออกจากโรงแรมที่กระบี่ด้วยรถแท็กซี่
จนวันที่สามสิงหาคม ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นร่องรอยที่ตำรวจไปได้มานะครับ

คุณนิโคเดินนะฮะเดินเท้าออกมาคนเดียว
มาที่ริมทะเลชายหาดอ่าวยนจังหวัดภูเก็ต ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
สวมใส่ชุดเป็นชุดกางเกงขาสั้นเสื้อแขนกุดรองเท้าผ้าใบสะพายเป้
เดินไปคนเดียวนะครับไปจนถึงทางขึ้นน้ำตก
ซึ่งห่างจากจุดที่พักประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรตรงนี้นะครับ
คือตรงนี้ จะไปเห็นภาพตอนที่เธอไปถึงทางขึ้นเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ระหว่างทางมีกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
แต่นี่คือภาพที่เธอเดินออกจากโรงแรมไปเป็นครั้งสุดท้าย

สิงหาคมแล้วไม่มีภาพตอนที่เดินกลับมาที่โรงแรมเลย
ก็จนบ่ายห้าสิงหาคมไปเจอศพที่น้ำตกโตนอ่าวยนในจุดที่เกิดเหตุนะครับ
ความจริงแล้วเธอมีกำหนดที่จะอยู่ถึงไทยจะอยู่ไทยเนี่ยถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนะ

จะอยู่ไทยถึงยี่สิบหกสิงหาคม
มีข้อมูลจากกล้องวงจรปิดตรงจุดทางขึ้นน้ำตกนะครับท่านผู้ชมครับ
จะมีร้านบ้านสวนอ่าวยนอยู่นะฮะก่อนถึงทางขึ้นน้ำตกแค่ไม่ถึงร้อยเมตร
ประมาณเก้าสิบสามเมตร วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือสามสิงหาคมเนี่ยวันนั้นเนี่ย
ตำรวจไปไล่เนี่ยฮะเจอภาพตรงนี้นะครับ ไปดูพวกรถยนต์จักรยานยนต์ในตอนที่เข้าออกทั้งหมดเนี่ย
ช่วงเวลาที่คุณนิโคเธอเดินมาจากโรงแรมที่พักมาถึงทางขึ้นน้ำตกเนี่ย
มันมีรถอยู่ทั้งหมดสามสิบสี่คันที่เข้าออก แล้วก็เจอรถคันนี้
เป็นรถที่นายธีรวัตรเนี่ยสวมเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นใส่แว่นกันแดดเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์สีแดงมา ขี่มาที่น้ำตกแล้วขึ้นไปก่อน
ก่อนที่คุณนิโคจะมาถึงนะฮะ ก็เหมือนที่เขาบอกเขาจะมาหากล้วยไม้ป่า
หาของป่าอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยฮะแต่ พอคุณนิโคมาถึงแล้วเข้าน้ำตก
ขึ้นน้ำตกไปเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ ถ้าดูนายธีรวัตรหรือว่าบังหลีนะ
ขี่รถมาถึงขึ้นไปก่อนตอนสิบนาฬิกายี่สิบหกนาที
นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่า
ประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสามนาทีห้าสิบสามวินาที ผู้ต้องหาก็คือนายบังหลี
กลับลงมาจากน้ำตกตอนสิบสามนาฬิกาหกนาทีนะฮะ ส่วนผู้ตายเนี่ยนะครับไม่ได้ลงมาอีกเลยนะครับ
นั่นเท่ากับว่าตรงนี้เป็นร่องรอยที่ตำรวจไปไล่ตรวจสอบต่อนะ
จนไปดูจากทะเบียนรถจักรยานยนต์คันนี้นะฮะขอไข่มมขอไข่สี่เก้าสามภูเก็ต
พบว่าผู้ขับขี่ผู้ครอบครองเป็นชื่อนายธิรวัตรท่อทิพย์
บ้านอยู่ที่หมู่สามตำบลปากคลองอำเภอถลังจังหวัดภูเก็ต
อยู่แถวนั้นนั่นแหละก็เลยไปนำตัวมาสอบถาม ค่ะ
เขาก็ยอมรับว่าใช่ผมเนี่ยคือคนในภาพจากกล้องวงจรปิดเองนะ
ขี่จักรยานยนต์ขึ้นไปนะแต่ทีแรกยังไม่ได้สารภาพนะ
ใช่ค่ะ ตำรวจก็ดูตรวจสอบนะร่างกายพบว่ามีร่องรอยมีบาดแผล
หลายแห่งด้วยแต่สภาพบาดแผลมันแบบโอ้โหมันเพิ่งเกิดแค่เนี่ย
วันสี่วันห้าวัน คือแผลเนี่ยยังเป็นแผลสดแล้วมีรอยตกสะเก็ด
คือแปลว่ามันเพิ่งเกิดไม่นาน คุณขี่จักรยานยนต์ขึ้นไปบนน้ำตกก่อน
นักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติขึ้นไปบนน้ำตก ตามหลังคุณ ค่ะ
แต่คุณลงมาแต่ว่านักท่องเที่ยวเขาไม่ลงมาอีกเลย จนอีก สามสี่ วันเจอศพเขา ใช่
แล้วบาดแผลนี้คุณมาจากไหนนี่ฮะสุดท้ายแล้วตอบคำถามแบบมีพิรุษ
ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงหลายอย่างสอบไปสอบมานายบังหลีคนนี้ยอมรับสารภาพว่า
เป็นคนลงมือก่อเหตุทำร้ายเขาจนเสียชีวิตจริง
ได้ตรวจสอบคนและยานพาหนะที่ผ่านกล้องเนี่ย ตัวสุดท้าย หกสิบแปด หกสิบแปด คันหมายถึงไปกลับ
ก็เป็นรถ คิดออกมาแล้วเป็นรถ สามสิบสี่ คัน แล้วก็จาก สามสิบ คันนี้สกรีนเหลือ แปด คัน
คันจนรถคันสุดท้ายเนี่ย เป็นรถที่เข้าออกช่วงเวลาที่แมทกับช่วงเวลาที่ผู้ตายคือคุณนิโคลเนี่ยเข้าไปในที่เกิดเหตุ

โกหกไปโกหกมามีพิรุธหลายอย่าง
ก็เราก็ให้ถอดเสื้อ
พอถอดเสื้อดูที่ลำตัว
มีร่องรอยถลอกปอกเปิดรอยข่วนรอยอะไรเต็มไปหมด

คดีนี้พอเกิดเหตุขึ้นถือว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญนะครับ
และกระทบกับการท่องเที่ยวของไทยภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วย
พบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

ตั้งแต่วันที่เจอศพแล้ววันรุ่งขึ้นก็ลงพื้นที่ทันทีนะครับ
แล้วก็มีการไล่รวบรวมพยานหลักฐานต่างกล้องวงจรปิดต่าง
วิเคราะห์พยานหลักฐานต่าง
สุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะจับตัวนายบังหลีที่ก่อเหตุได้นะครับ
ผลการชนะสูตรศพของคุณนิโคเนี่ยนะครับพบว่าถูกบีบรัดคอ

แล้วพบทรายในระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับ
นี่คือพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
จนนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้ายนะครับ
ซึ่งวันนี้ในช่วงของการแถลงผลการจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
ทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขพบตรเนี่ย
ได้กล่าวถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เป็นการกล่าวขอโทษแล้วก็แสดงความเสียใจ
นามของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

จะดูแลปกป้องนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชน
ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่ภูเก็ต
แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมั่นใจ
แล้วก็กลับมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตอีกครั้งค่ะ

แต่ก็อยากจะขอใช้โอกาสนี้ในฐานะคนไทย

มีผู้ช่วยทูตตำรวจสวิสประจำประเทศไทย

แล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องในการสืบสวนคดีนี้

แล้วก็คลี่คลายคดีได้อย่างรวดเร็ว

สามารถทำให้ภูเก็ตกลับมาเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย
สำหรับนักท่องเที่ยวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ And my colleagues from the Royal Thai Police for the huge effort they are putting into the investigation of this terrible murder case.